คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องน้องทีนอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะ
น้องทีนเนี่ยเป็นเด็กชายคนนึงที่
เรียกว่าโด่งดังในโลกออนไลน์เลยล่ะ
นะคะด้วยรูปลักษณ์ของน้องที่อ้วนจำม่ำแบบนี้ค่ะ
แล้วเรื่องราวของน้องสตอรี่ของน้องคือเป็นเด็กไร้บ้าน

แล้วสู้ชีวิตอยู่ตัวคนเดียว
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะก็อยู่กับย่า

แล้วก็หาเลี้ยงตัวเองด้วยการผัดกะเพราขายค่ะ

คนก็รู้จักแล้วไปอุดหนุนกันเยอะเลย
น้องเนี่ยเพิ่งจะฝันเป็นจริง
คือมีร้านกะเพราเป็นของตัวเอง ได้แค่ หนึ่งเดือน เท่านั้นเอง คุณผู้ชมค่ะบ้านเปิดร้านกะเพราตั้งอยู่ใต้ชื่อ ร้านว่าอ้วนตรึบ
ได้รับข่าวร้ายก็คือว่าน้องเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วค่ะ เมื่อคืนนะคะเป็นการเสียชีวิตเมื่อคืนเนี่ยค่ะเพจตี๋อ้วนชวนหิวโพสต์แจ้งเรื่องนี้ค่ะการเสียชีวิตของน้องทีนหรือนายสดายุสุภผลสิริเจ้าของร้านกะเพราอ้วนตรึมคือคุณตี๋อ้วนเขาก็ตั้งชื่อให้ว่าเป็นชื่อร้านกะเพราอ้วนตรึมกะเพราต
ตัดเรื่องราวของเด็กไร้บ้านที่สู้ชีวิตหาเลี้ยงดูตัวเองตั้งแต่อายุ สิบหก จนได้เปิดร้านกะเพรา
เป็นของตัวเองก็ดังมากในโลกออนไลน

คนก็หาแล้วก็รีวิวกันเยอะคือเอาใจช่วย

ในเพจนี้บอกว่าเสียใจเสียดายกับเด็กน้อยคนนี้

มีร้านกะเพราเพิ่งจะมีเงินซื้อของเล่น
มีชีวิตที่กำลังจะค่อยดีขึ้นนะคะ
ในเพจบอกว่าขอให้หลับให้สบายไม่ต้องมีอะไรห่วง
ย่าคงมารับไปอยู่ด้วยในพบภูมิที่ดีก็จะจดจำ
และคิดถึงรสชาติกะเพราอ้วนตรึ่ม
ชื่อที่พี่ตั้งให้ไปตลอดกาล
แล้วก็เปิดเผยด้วยนะคะว่า
น้องทีนน่าจะเสียชีวิตจากการติดเชื้อในกระแสเลือด
เพราะว่าเป็นแผลผู้พองที่เท้า
แล้วก็น้องก็เป็นอีกหลายโรคนะคะ
คอมเมนต์เนี่ยที่เข้ามาในเพจนี้
ก็ล้วนแล้วแต่แสดงความเสียใจ กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปที่ร้านนี้ค่ะ
นี่คือจุดที่น้องเนี่ยขายของอยู่ที่ซอยบังแคร์สี่นะคะ
ก็ไปพบกับนายโชธหอยจับอายุหกสิบปี
เป็นอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานคร
ก็เล่าให้เราฟังเนี่ยน้องก็เพิ่งย้ายเข้ามา
อยู่ที่ร้านนี้ประมาณเดือนนึงเท่านั้นเอง
แล้วคือก็เริ่มมีอาการอ่อนแรงค่ะ
ขาอ่อนแรงยืนไม่ไหวเหมือนคนหมดแรง

มีโรคประจำตัวเป็นเบาหวานเป็นความดัน
และเสียชีวิตด้วยโรคน้ำท่วมปอดค่ะ
ขายของมีอาการหน้ามืดนะครับแล้วก็ได้เข้าสู่
รงพยาบาลแล้วก็ทำการผ่าตัดนะครับ
ก็ไป รักษาตัวอยู่ประมาณ

ของอร่อยอร่อยจากน้องจีนนะ

คือมีร้านเป็นของตัวเองได้แค่เดือนเดียวเท่านั้นเอง
คือผัด กะเพรา เนี่ย ถ้าใครเขา พูดก็บอกว่า เป็นอะไรนะสี่สิบ บาทครับ กะเพรากรอบห้าสิบบา

ไม่ใช่ว่าทุกร้านจะผัดกระเพราได้อร่อยนะ

แต่เนี่ยเขาผัดเลี้ยงชีพมานะคะ
จนกระทั่งความฝันเริ่มจะ จับหลักได้
เริ่มมีร้านเป็นของตัวเองแล้วกำลังจะดีขึ้น
แต่สุดท้ายก็ไปไม่ถึงจุดนั้นนะคะ

พี่ต่อหรือว่าคนที่เลี้ยงน้อง
ดูอุปการะน้องทีนมาแปดปีเนี่ยนะคะ
ก็ประกาศให้ช่วยตามหาย่าของน้องทีนด้วย

ก็ให้ช่วยตามหายายมาร่วมงานศพน้องด้วย

เลี้ยงดูอุปการะน้องทีนมาแปดปี
อยากให้ญาติญาติมาพบน้องเป็นครั้งสุดท้าย
ร่างของน้องจะนำไปบำเพ็ญกุศล
ที่วัดนินสุขารามที่บางบอนค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจแสดงความอาลัย

เป็นแรงบันดาลใจของหลายคนนะคะ

เมื่อก่อนผมเลือดกำเดาออก บ่อยเหมือนกัน ค่ะ